อีกสาวสวยกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับน้องทีสาวริธิสานั่นเองค่ะ
เรื่องความรักเนี่ยถามเท่าไหร่ก็ยังไม่ค่อยได้คืบหน้าอะไรสักเท่าไหร่นะคะ
มาดูเรื่องงานของเธอกันบ้างดีกว่าเผื่อจะตอบอะไรบ้างนะจ๊ะ
เธอบอกเลยเรื่องความรักไม่รีบค่ะแต่ว่าเรื่องงานเนี่ย
หลายคนก็ชอบเมาส์กันว่าที่สาเนี่ยยืนหนึ่งเลยตีคู่มากับมีนพีชยานะคะ
และด้วยความว่าเออแจ้งเกิดมาพร้อมกันเข้าวงการมาพร้อมกัน
งานนี้ใครจะเบียดใครกันแน่นะคะรวมไปถึงละครคู่กับพระเอกเบอร์หนึ่ง
วิกหมอชิดพี่เวียสกลวัฒน์ค่ะจะมีอีกหรือเปล่า
เพราะว่าเรื่องที่แล้วเนี่ยสัมปทานหัวใจโอ้โหหลายคนชื่นชอบคู่นี้มากนะคะ
แล้วก็โด่งดังมากมากเลยเอามานั่งรอกันตรงนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวบันเทิงไทยรัฐของเรามีคำตอบจ้า
ยืนหนึ่งไหมคะที่สาม ไม่เป็นไรค่ะยืนได้ทุกที่
จะมีกลับมาเล่นกับพี่เวียไหมอะไรแบบแฟนคลับ request ค่ะ
ก็คือเป็นแนวคอมเมอดี้ก็คิดว่าทุกคนไม่น่าจะเคยได้เห็นเราเล่นแบบนี้

ส่วนมากจะแบบพระเอกก็จะเข้มกันหมดเพราะว่าเราก็จะลุยกันหมด
ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะพระเอกช่องเจ็ดจริงก็มีผิวสีเข้มหลายคนนอกจากพี่เวียนะ ใช่แล้วนะคะ